ยังอยู่ที่เรื่องราวของวอเล็กบอลนะครับ
ซึ่งทีมข่าวของเราเองได้มีการไปเกาะติดนะครับ
การแข่งขันกีฬาวอเล็กบอลแล้วก็ซีเกมด้วยนะครับ
ซึ่งวอเล็กบอลชายครับลงแข่งขันไปสองนัด
ผลงานแม้ว่าจะดีนะครับแต่ในเรื่องของการจัดจัดการแข่งขันนะครับ
ก็มีเสียงจากนักกีฬานะครับว่ายิมเนเซียมที่ลงแข่งขันเนี่ย
มีอากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับแล้วก็มีผลต่อการเล่นด้วยนะครับ
ติดตามรายงาน เรื่องนี้ได้นะครับ

ที่ชาวกัมพูชาให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
เข้ามาชมการแข่งขันนะครับแม้ว่าจะไม่มีโปรแกรมแข่งขันก็ตามนะครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่พวกเขายังต้องศึกษานะครับ
นั่นก็คือเรื่องของสนามแข่งขันครับ
จากกระแสดราม่าสนามกีฬาวอเล็กบอลในซีเกม สองพัน

ทั้งพื้นสนามที่อาจไม่ได้มาตรฐาน
รวมทั้งกังวลว่าอาจไม่ติดแอร์

ก็ผนึกกำลังทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่ง

แต่เบื้องหลังการจัดการยังไม่เข้าที่
และระบบยังไม่มีความแน่นอน
เรื่องนอกสนามหากเป็นการแข่งขันอนาชาติ

ช่างภาพสามารถถ่ายรูปได้ด้านข้างสนาม

ช่างภาพถูกจัดให้มาอยู่ด้านบน

อากาศจากด้านนอกเข้ามาด้านใน

อุณหภูมิสูงถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส

ด้วยการเอาผ้ามาปิดไว้เท่านั้น

วัย สามสิบห้า ปี ติดทีมชาติไทย
ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ยอมรับว่า
อากาศในสนามแห่งนี้ร้อนมากกว่า
สนามอื่นที่เคยไปแข่งขันจริง
ที่สูงนะครับ ยิมสูงครับกว้างแล้วก็มันจะเป็นเป็นโรงยิมที่แบบเปิดนะครับมันไม่มีแอร์นะครับแต่ทีนี้เขาเอาพวกอุปกรณ์เนี่ยมันเสริมมาเปิดมาปิดเงี้ย แล้ว
มันจะมีอยู่ช่วงช่วงตรงกลางครับมันเป็นช่วงช่องหลังคาครับนั่นแหละมันจะเป็นเหมือนแบบ ลมความร้อนเข้าครับมันจะมีแบบไม่สม่ำเสมอกันนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
ร้อนร้อนมากกว่านิดหน่อยครับแต่ไม่ไม่ไม่ถึงกับแย่มากครับแต่ก็คือถ้าเล่นไปเรื่อยๆครับมันอาจจะเกิดตะคริวได้ครับมันมีแบบร้อนมั่งหนาวมั่งร้อนมั่งหนาวมั่ง

น่าจะหกเจ็ดเนี่ยครับประมาณ

อาจดูไม่มืออาชีพ ถือเป็นบทเรียน
สำคัญที่กัมพูชาต้องนำไปแก้ไข

ธนรัฐ เฟื่องฤทัยกุล รายงานจาก
กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา